คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตก็เตรียมที่จะปรับลดงบประมาณ
จัดการออกเสียงประชามติวงเงิน สามพันสี่ร้อย ล้านบาท
เพื่อให้เกิดความเหมาะสมนะครับ
ส่วนที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและคอสชก็ได้มีการเห็นชอบ
ให้แก้ไขรัฐมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ใน ห้า ประเด็นเพื่อรองรับประชามติร่างรัฐมนุน
โดย ห้า ประเด็นที่มีการแก้ไขรัฐมนุนฉบับชั่วคราว
ก็คือให้นับคะแนนเสียงข้างมากของผู้ออกมาใช้สิทธิ์
ลงคะแนนเสียงประชามติ โดยไม่นำคะแนนโหวตโนและบัตรเสียมานับเป็นคะแนนนะครับ
กำหนดหลักเกณฑ์ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงว่าจะต้องมีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์

ปรับเปลี่ยนการแจกจ่ายร่างรัฐมนูล

โดยไม่จำเป็นต้องแจกจ่ายไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบของครัวเรือนทั่วประเทศ
ส่วนหลักเกณฑ์ควบคุมการลงประชามติ
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุนะครับว่า
ยังไม่ได้ระบุทางออกไว้หากร่างรัฐมนุนไม่ผ่านการออกเสียงประชามติ
โดยขั้นตอนจากนี้คณะกรรมการกฤษฎีกา

เพื่อเสนอนายกรัฐมนตรีลงนาม

ให้ความเห็นชอบภายใน สิบห้า วัน
ขณะที่นายธนิตศรีประเทศผู้ทรงคุณวุฒิของกรกต.
ก็ได้เปิดเผยผลการประชุมกรกต.
ว่าที่ประชุมกรกตได้พิจารณางบประมาณ
ทำประชามติร่างรัฐมนูลที่กรกตตั้งไว้ สามพันสี่ร้อย ล้านบาท
โดยจะนำกลับมาทบทวนในสิ่งที่ไม่จำเป็น

เพราะว่าตรวจสอบแล้วพบว่ายังมีหลายรายการที่มีความซ้ำซ้อน
ให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาอีกครั้ง
เพื่อจะได้ลดงบประมาณให้อยู่บนหลักความเป็นจริง

ส่วนหลักเกณฑ์ที่ใช้ในการทำประชามติขนาดนี้

ซึ่งจะนำเข้าพิจารณาในที่ประชุมกรกต.

ก่อนส่งให้กับคณะรัฐมนตรีและสนชต่อไป
ขณะที่นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐมนู

ก็ได้ระบุถึงข้อเสนอของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่ให้มีสวจากการสัญหาทั้งหมด
ในช่วงระยะเปลี่ยนผ่าน ห้า ปีว่า
กรทยังไม่ได้หารือในเรื่องนี้นะครับ
ในส่วนของกรทได้พิจารณาที่มาของสว.
ให้มาจากการคัดเลือกกันเองซึ่งเห็นว่าดีอยู่แล้ว
โดยกรทจะนำประเด็นนี้ไปหารือกันก่อน
คาดว่า หนึ่งถึงสอง สัปดาห์จะมีความชัดเจนครับ